ถ้าพูดถึงเรื่องของสับปะรดทางเลือกในปัจจุบัน
ชาวไร่สับปะรดเขามีตัวเลือกเพิ่มมากขึ้น
รสชาติก็อร่อยเนื้อแน่นด้วยนะครับ
และที่สำคัญคือปลูกแล้วเนี่ยเราสามารถกำหนดราคาได้เอง
ไม่ต้องให้โรงงานมาคอยกำหนดว่าจะต้องได้ราคาเท่าไหร่
เดี๋ยวคุณอัญชลีสิริมั่วธิดาเกษตรของเรานะครับ
วันนี้เขาเอาสับปะรดมาฝากเมื่อสักครู่นี้แล้ว
เดี๋ยวพาไปบุกกันต่อถึงที่ไร่สับปะรดไปดูพร้อมกันครับ
ไร่สับปะรดบนพื้นที่กว่า ยี่สิบห้า ไร่ของรุ่งเรืองไร้รักษา
ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริคัน
เริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วบางส่วนค่ะ
ซึ่งภายในไร่นี้นะคะแบ่งพื้นที่ไว้
เพื่อปลูกสับปะรดพันธุ์ใหม่สามสายพันธุ์ด้วยกัน
อย่างที่ที่ที่ส่วนเราปลูกหลายพันธุ์เนี่ยเนื่องจากเดิมเนี่ยเราทำโรงงานมาก่อน
เราก็ปลูกสับปะรดโรงงานเนี่ยเพื่อส่งโรงงาน
แต่เมื่อปี สามแปดถึงสี่สิบเนี่ยสับปะรดโรงงานตกต่ำอย่างหนักเลย
เหลือบาทเศษๆเราก็จึงผันตัวเองเนี่ยมาทำผลสดลองดู ในบ้านเรา
ก็คือเริ่มตลาดเล็กๆมา แต่ว่าตลาดก็โตมาเรื่อยๆ
ข้อเสียของการปลูกสับปะรดโรงงานหรือพันธุ์ปัตตะเวีย
คือราคาไม่แน่นอนขึ้นลงตามที่โรงงานกำหนด
แต่สับปะรดพันธุ์ใหม่นี้เกษตรกรสามารถกำหนดราคาได้เองเลยค่ะ

ขายตลาดอยู่ที่ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมเลยค่ะ ถัดมาอีกหน่อยเป็นแปลงสับปะรดพันธุ์เพชรบุรี
มีดปอกกินได้สะดวก รสชาติหวานอมเปรี้ยวอยู่ได้นานทำให้เหมาะต่อการปลูกเพื่อการส่งออก
ซึ่งที่ผ่านมาสำนักงานเกษตรจังหวัดประจวบคิริขันธ์ได้สนับสนุนหน่อพันธุ์ให้เกษตรกร
นำไปปลูกกันมากขึ้นเพราะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าเดิมค่ะ
และอีกส่วนหนึ่งทางกรมส่งเสริมการเกษตรเองเนี่ยก็สนับสนุนงบประมาณในการจัดซื้อหน่อพันธุ์ มาให้เกษตรกร นะคะ
นอกจากนี้เนี่ยทางในระดับกระทรวงเองเนี่ยก็ยังมอบหมายให้ทางกรมวิชาการเกษตรนะคะ
เพื่อมาแจกจ่ายให้พี่น้องเกษตรกรขยายพันธุ์ต่อไปด้วย
ปะรดพันธุ์ใหม่นี้วิธีการปลูกไม่ต่างจากพันธุ์ทั่วไป
เพียงแค่ต้องระวังโรคเน่าเท่านั้นแต่สิ่งสำคัญคือการดูแลกำจัดวัชพืช
ให้ปุ๋ยเพื่อทำคุณภาพให้เป็นที่ยอมรับของตลาดนั่นเองค่ะ
เทคนิคการปลูกสับปะรดให้มีรสชาติหวานนะคะ
เกษตรกรเลือกที่จะงดให้น้ำก่อนเก็บเกี่ยว สอง สัปดาห์ค่ะ
แล้วระหว่างนี้นะคะก็งดให้ปุ๋ยไนโตรเจนด้วยค่ะ
เพราะว่าจะทำให้รสชาติของสับปะรดไม่กัดลิ้นเวลารับประทานนั่นเองค่ะ
สับปะรดพันธุ์ใหม่นี้เป็นที่ต้องการของตลาด
เกษตรกรจึงสามารถกำหนดราคาได้เองไม่ต้องง้อโรงงานมารับซื้อ
จึงทำให้เจ้าของสวนนี้เตรียมเปลี่ยนพื้นที่ปลูกสับปะรดพันปัตตะเวีย
และสีทองหัวหินมากขึ้นค่ะ
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน